ชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไหว้เมีย
แต่คุณผัวคนนี้ไม่ไหว้ค่ะ
หยอกหยอกหยอกแบบไหนอะ

ใช่แล้วยังบอกว่าหยอกเอ้า
ทำไมคุณอริยาบอกว่าจับจับเมียทุ่ม

หัวตรงนี้แผลฉีกตรงกลางเพราะอะไรรู้ไหม

ท้าเมียบอกว่าเมียเอาคืนได้นะ

แล้วฟาดปั๊กเข้าไปตรงกรามแบบนี้

เกิดขึ้นตอนช่วงค่ำค่ะ
แล้วตำรวจสพบ้านบึงเขาได้รับแจ้งนะ
ว่าเหตุทำร้ายร่างกายเนี้ยอุ้ยมีคนเจ็บอะคนเจ็บที่ว่าเนี่ยคือผัวเนี่ยอาการหนักเลยนะอยู่ในห้องเช่าค่ะที่พื้นที่ตำบลหนองไผ่แก้วที่บ้านบึงของชลบุรีทีนี้พอกู้ภัยไปถึงเนี่ยก็ต้องปฐมพยาบาลในเหล็กที่ตอนนี้แตกไปแล้วค่ะคุณผู้ชมตรงกรามเนี่ยแตกไปแล้วอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวเมียน
มาค่ะมีแผลที่ตรงกรามฝั่งซ้ายและแผลลึกนะ
คิดดูสิไปจนถึงใต้ใบหูอะ

แล้วตำรวจก็ต้องนำตัวของนายเหล็กเนี่ย
อาการสาหัสใช่ไหมก็ต้องส่งโรงพยาบาล
มันเกิดอะไรขึ้นนี่ตอนเอาขึ้นเปรย์หามส่งโรงพยาบาลน่ะนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเจอเป็นเศษขวดเหล้าขาวแตกกระจายเกลือนเลย
ฝั่งคนก่อเหตุก็คือเมียของในเหล็กนี่แหละ
นางสาวไอรินค่ะ รอตำรวจอยู่โอ้โหดูคราบเลือดหยดหยดหยดอยู่ที่พื้นนี้
นี่คนนี้นางสาวไอรินถามเธอหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เธอก็เล่าให้ฟังว่าฉันน่ะอยู่กินกับในเหล็กอยู่กับผัวคนนี้มาหกเดือนนะ
อยู่กันคนละที่เนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากภูเก็ต
เพิ่งมาหาในเหล็กได้สามวันอุ้ยเมื่อกี้ทำท่าให้ดูแล้วเห็นใช่ไหมคะ
ขวดนี้แหละ ขวดนี้ถูกต้องค่ะคือเธอเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
ตัวในเหล็กอะก็ดื่มเหล้าแล้วก็คุยไม่รู้เรื่องตัวของนางสาวไอรินก็บอกว่าให้หยุด
หยุดดื่มแต่ผัวไม่เชื่อไง แล้วโมโหอีกเวลาเมียเตือน ครับ
ผัวเนี่ยนะอุ้มเมียโยนลงกับพื้นแล้วผัวบอกว่าหยอกทำหยอก
แซวเล่นเฉยๆอะเอาคืนก็ได้เอาคืนก็ได้โอ้โหเมียบอกโหหยอกกับแซวเล่นเนี่ย
ทุ่มลงพื้นเลยนะ ฉันละโมโหน่าดูเลย ใช่ ใช่ค่ะทนไม่ไหวจริงๆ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
อ่าหยอกกันแล้วยังไง ไม่ต้องหยอกหนูหนูชอบ อืม ไม่ต้องมาหนูกินก็กินเมาก็นอนนี่ลี
ไม่ยอมปั๊บเธอจับขวดนี้มานะเล็งแล้วก็ฟาดป้าบเขาให้ตรงกราม
ซ้ายของสามีนะคะแล้วหลังจากนั้นพอสามีล้ม
แล้วเลือดไหลนะเธอตกใจนะ
รีบวิ่งไปบอกเพื่อนข้างห้องเลยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
หลังจากนั้นกู้ภัยแล้วก็ตำรวจก็มาจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ทีนี้ก็ต้องสอบปากคำ นางสาวไอรินเพิ่มเติม อ่านี่ถูก

เดี๋ยวถ้าเกิดรักษาตัวอาการดีขึ้น
ก็ต้องเอาตัวในเหล็กมาสอบปากคำ

แต่คราวนี้แตกเลือดอาบเลยนะคะ